วันนี้นะครับผู้ป่วยใหม่ สามสิบแปด ราย สะสมวันนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ราย ใน หกสิบหก
จังหวัดแล้วก็หายป่วย แปดร้อยยี่สิบสี่ ราย ตัวเลขในผู้เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบเจ็ด รายเพิ่มเติมขึ้นมา หนึ่ง รายนะครับ รายละเอียดคือเป็นผู้ป่วยชายอายุ ห้าสิบสี่ ปี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก่อนหน้านี้ไป งานเลี้ยงสังสรรค์หลายที่นะครับ
มีตัวเลขที่จะต้องเพิ่มขึ้นไหม เมื่อเช้านี้พูดกันแล้วนะครับว่ามีตัวเลขสะสมของการตรวจ ทางห้องปฏิบัติการเนี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ รายโดยประมาณนะครับ ความสามารถในการตรวจของทาง ต้องพูดว่าทั้งประเทศไทยเลยนะครับทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ย กรุงเทพมหานครปริมณฑลได้วันละหมื่น
ราย ต่างจังหวัดรวมกันได้อีกวันละหมื่นราย เพราะฉะนั้น วันละวันละสองหมื่นรายเนี่ยทำได้เต็มที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราอาจจะสบายใจมากขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าสองวันติดกันนะคะที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นของแต่ละวันเนี่ยนะคะเป็นหลักสิบนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำต่ำจนเราก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะตกลงแล้ว
นี่เราผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วใช่ไหมนะคะเดี๋ยวจะมีคำอธิบายเรื่องนี้นอกเหนือจากนั้นค่ะมีข่าวจากต่างประเทศเหมือนกันนะคะที่อยากจะได้คำอธิบายว่าตกลงแล้วนะตอนนี้เขาเขาเป็นเชื้อตัวใหม่นะคะสำหรับโควิด สิบเก้า แต่ว่าณตอนนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะเพราะว่าก็มีข่าวในต่างประเทศบอกว่าคนที่

เท่ากับว่าเมืองไทยผ่านจุดที่แย่ที่สุดของการระบาดโควิดไปแล้วหรือยังคะ ครับตอนนี้สถานการณ์มีแนวโน้มค่อนข้างดีขึ้นต่อเนื่องนะครับตัวเลขอาจจะยังแกว่งๆอยู่ผมหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ บางวันก็ตัวเลขขึ้นไปเป็นร้อยอาจจะ drop ลงมาต่ำร้อยนะครับแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นร้อยอีกตอนนี้เรามีตัวเลขต่ำร้อยเนี่ยมาสองวันติดกันแล้วนะ ครับใจผมค่ะ เนี่ยก็คือ มันแนวโน้มขาลงนี่ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่า
พรุ่งนี้ตัวเลขจะกลับขึ้นไปเกินจากตัวเลขสามสิบแปดหรือเปล่าเนี่ยแล้วมันจะมีผลอะไรยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวคงจะต้องดูตัวเลขของพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งแต่ผมเข้าใจว่าระยะยาวระยะกลางระยะยาวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยู่ในแนวโน้มขาลงแล้วล่ะครับ คุณหมอคะเวลาเวลาเขาดูกราฟกันเนี่ยนะคะมันจำเป็นต้อง

มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คงจะขอดูระยะเวลาต่อไปอีกสักวันสองวันนะครับว่าตกลงนี้จะเป็นยังไงกันแน่ครับ คุณหมอคะเราฟังคำแถลงจากเนี่ยค่ะคุณหมอทวีสินนะคะที่ แถลงกลางเนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วความสามารถของทั่วประเทศไม่ว่าจะรวมกรุงเทพต่างจังหวัดใดๆก็แล้วแต่ความสามารถของห้องแลบ

ตรวจนี้อาจจะยังไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผมยกตัวอย่างว่า ตัวเลขในต่างจังหวัดบางจังหวัดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีศักยภาพในการตรวจก็จริง แต่ว่าในพื้นที่เขาอาจจะยังมีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างจะน้อยอย่างถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยยังไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับแล้วก็บางจังหวัดในพื้นที่เขตบางเขตเนี่ยจำนวนผู้ป่วยก็ยังน้อยมากค่ะอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขที่เป็นศักยภาพว่าเราตรวจได้แค่ไหนไม่ได้สะท้อนว่าตกลง

เนี้ยเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะนะครับห้องปฏิบัติการแทบทุกแห่งนะครับพยายามที่จะตรวจให้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่การตรวจออกไปให้มากขึ้นนะครับในในต่างจังหวัดนะครับทางคุณวิทยาศาสตร์การแพทย์คาดว่าภายในเดือนเมษายนเนี้ยนะครับห้องปฏิบัติการในทุกจังหวัดเนี้ยจะสามารถต
ที่มีอยู่ในทุกวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเลข ศักยภาพในการตรวจนี้จาก สองหมื่น เนี่ยคิดว่าปลายเดือนเมษาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ ค่ะ คือที่ถามคุณหมออย่างนี้ค่ะ เพราะว่าในช่วง สอง วัน ห้าสิบเอ็ด กับ สามสิบแปด ที่เป็นผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมา สอง วันติดเนี่ยนะคะ คือเรียนเช็คข่าวลือกับคุณหมอเลยค่ะ ที่คนบอกว่า อ๋อ เป็นเพราะว่าในช่วง สอง วันนี้เขาตรวจน้อยนะสิ ตัวเลขก็เลยติดเชื้อน้อย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ทุกๆวันเนี่ยเฉลี่ยตรวจเท่ากัน ครับ
การตรวจในทุกวันนี้นะครับเราพยายามขยายวงการตรวจออกไปด้วยซ้ำไปนะครับด้วยการพยายามทำให้ เกณฑ์ในการที่จะตรวจเนี่ยหย่อนลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ตอนนี้ถ้าไปดูนิยามการตรวจหรือไปดูเกณฑ์การตรวจนี้จะเห็นนะครับว่าจะหย่อนลงไปกว่าเมื่อระค่ะ ยะที่ผ่านมาค่อนข้างมากแล้ว ใน ส่วนของฝั่งผู้สัมผัสเองนะครับเราก็พยายามที่จะ ให้สามารถที่จะตรวจในกลุ่มผู้สัม ค่ะ
กว้างขวางมากขึ้นด้วย ก็ เราดำเนินการนี้เป็นไปตามศักยภาพของห้องปฏิบัติการ ในช่วงที่ห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยยังตรวจได้น้อยนะครับ เราก็เราก็ต้องกำหนดเกณฑ์ให้มันเหมาะสมกับกับประเทศของเรานะ ครับ การที่สมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่างว่า ถ้าแต่ก่อนนี่เราตรวจได้วันละหมื่นตัวอย่าง แค่ะ ค่ะ ต่เรากำหนด

ที่สามารถตรวจได้กำลังการตรวจจากหลักร้อย ภายในเวลาไม่กี่เดือนตอนนี้ขึ้นมาระดับ สองหมื่น ละ แล้วก็คิดว่าจะสูงกว่านี้อีกในระยะอีกสามสิบวันที่ก็อีกยี่สิบวันที่จะถึงเนี้ยก็จะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีก นะครับประเทศเราจริงๆอะไม่ได้มีทรัพยากรเหลือเฟือเหมือนกับประเทศร่ำรวยหลายๆประเทศหรอก นะครับเค่ะ วลาเราเวลาพวกเราเอาเอาประเทศไทยไปเปรียบเทียบนะครับมักจะเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วและเป็นประเทศร่ำรวยทั้งนั้นเลย ค่ะ
ว่าจะเป็นเยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับและเป็นประเทศกำลังพัฒนาผมคิดว่าที่เราพยายามทำกันทุกฝ่ายกำลังทำอย่างเต็มที่ทุกวันนี้นะครับ ผมคิดว่าผมก็พอใจในความในความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนมากแล้วล่ะครับ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเรียนจากที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะย้ำนิดเดียวก็คือว่าที่คุณหมอบอกว่าเกณฑ์หย่อนลงเนี่ยแปลว่ามีคนที่

แต่ว่าเป็นการกลับมาเป็นอีกครั้งของผู้ป่วยที่หายแล้วเนี่ยตกลงอันนี้มันมีคำอธิบายทางการแพทย์แล้วหรือยังคะว่ามันจริงแค่ไหนคะคุณหมอ
เรื่องนี้จริงๆเจอมาหลายครั้งแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อใหม่
ค่ะส่วนใหญ่นี่เกิดจากการที่ติดเชื้อครั้งแรกแล้วนะครับแล้วก็เชื้อเนี่ยก็ยังคงอยู่ในร่างกายแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่การตรวจเนี่ยตรวจหาไม่เจอจนทำให้เราคิดว่าคนไข้หายเรียบร้อยละก็ให้คนไข้กลับบ้านหรือให้คนไข้ไปทำอย่างอื่นได้แล้วพอต่อมาเนี่ยพอตรวจครั้งหลังอีกปรากฏว่าเราเจอเชื้อใหม
ร่างกายยังเคลียร์เชื้อหรือจัดการกับเชื้อได้ไม่หมดนะครับ ก็เลยกลับมาตรวจเจอเชื้อได้อีกครั้งหนึ่ง จ
แม้แต่ผู้ป่วยของไทยเองนี่เราก็เคยเจอกรณีอย่างนี้นะครับ
อย่างเช่นรายแรกเลยก็คือถ้าจำได้นี่ก็คือเรามีผู้ป่วยคนจีนคนแรกนะครับ ที่เราเรียกอาม่าอาม่าเนี่ยนะครับ
อยู่รับการรักษาพยาบาลที่สถาบันบำราศนราดูร จนที่สถาบันบำราศนราดูรเนี่ยตรวจเชื้อแล้ว ไม่เจอเชื้อสองครั้ง จึงอนุญาตให้กลับบ้านได้ ค่ะ
แล้วเขาก็กลับบ้านไปที่ประเทศจีน พอกลับไปที่ประเทศจีน ประเทศจีนก็ตรวจเชื้ออีกนะครับ ปรากฏว่าครั้งแรกไม่เจอเชื้อนะครับ
แต่พอตรวจเขาก็ยังเขาก็ยังสุ่มตรวจอีก ปรากฏว่าครั้งถัดไปนี่เจอเชื้อนะครับ แต่ทางการจีนก็เข้าใจว่ามันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อครั้งใหม่หรอก มันก็เป็นการ ตรวจเจอเชื้อเดิมนั่นแหละ เท่าแต่ว่ายังสามารถตรวจเจอได้ค่อนข้างนาน นะครับ
เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อตัวที่สามารถตรวจเจอได้ในร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างยาวนานทีเดียวนะครับแต่เชื้อที่เจอเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเชื้อที่สามารถไปติดคนอื่นได้นะครับ มันอาจจะเป็นเชื้อที่ตายแล้วแต่ว่ามันยังเจออยู่ในร่างกายอยู่ได้ ก็มีการศึกษาอยู่การศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมากของประเทศเยอร

มีชีวิตอยู่แล้วสามารถไปแพร่กับคนอื่นได้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันอยู่ร่างกายอยู่ในร่างกายได้ไม่นานหรอกประมาณสักแปดวันสิบวันเนี่ยก็คงจะหมดละ แต่ว่าเราอาจจะเจอสารพันธุกรรมของเชื้อซึ่งอาจจะเป็นจากเชื้อตายก็ได้เนี่ยต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งซึ่งนานแค่ไหนตอนนี้ก็ หลายหลายคนเนี่ยอาจจะนานไปอีกหลายสัปดาห์นะครับแต่ว่าตรงนี้จะต้องเข้าใจนะครับว่าความรู้นี่เป็นความรู้ที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ไอ้แปดวันเนี่ยมัน
ริงหรือเปล่าหรือ อาจจะตรวจเจอได้หลังจากนั้นอีกเนี่ยผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องที่จะคงจะต้องติดตาม งานวิจัยในลักษณะนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ค่ะคุณหมอคะขอขอย้ำความเข้าใจหน่อยค่ะแม่มันเข้าห้องเรียนคือตกลงแล้ว เป็นไปได้ที่ตรวจเป็นบวกคือเป็นโควิดเสร็จแล้วรักษารักษาตรวจก่อนให้กลับบ้านเนี่ยเท่ากับว่าไม่เจอเชื้อแล้วนะคะอะเหมือนกับคนที่หายป่วยแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ตรวจเจออีก ก็อาจจะเจอได้แต่เชื้อที่ตรวจเจอในครั้งหลังจาก
ที่หายร่างกายหายไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นเชื้อที่ตายแล้วเท่านั้นป่ะคะ ตรงนี้คือสมมติฐานที่เราคิดตามตามผลงานวิจัยเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน นะครับ
ต้องเรียนนะครับว่าความโรคนี้เป็นโรคใหม่มาก

ก็ความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ยังคงพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างเช่นว่าเชื้อที่แพร่ออกมาเนี่ยมันแพร่ออกมาได้กี่วันนะครับ
เชื้อเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่แพร่ออกจากร่างกายผู้ป่วยได้กี่วันเนี่ยตอนนี้
ยังมีคนยังยังไม่มีคนกล้าฟันธงว่าจะออกมาได้กี่วันจริงๆ
แม้จะมีการศึกษาออกมาชิ้นแรกว่าอาจจะไม่นานเกินแปดวันหรอก
แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็ยังกังวลอยู่ดี อย่างประเทศไทยเนี่ยเราเห็นตัวเลข แปด วันแล้ว
แต่เวลาบอกว่าเราจะให้คนไข้กลับบ้านได้วันที่เท่าไหร่
ตอนนี้เราก็เผื่อไว้ เราเผื่อไว้ สิบสี่ วันเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ก็เผื่อไว้อีกตั้งหกวันเนี่ยหรือเผื่อไว้เกือบสองเท่า
เพื่อให้มั่นใจแน่ว่าคนไข้ที่กลับบ้านเนี่ยคงไม่แพร่เชื้อแน่นอนนะครับ
คุณหมอคะจากจากกรณีที่เราเห็นเป็นงานวิจัยเป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะ
คือก็ยังไม่สามารถสรุปได้เหมือนกับคือไม่สามารถบอกอะไรได้ชัดเจน
เพราะว่าก็คือยังอยู่ในขั้นที่ต้องดูก่อนว่าความรู้แรกที่ได้มาชุดแรกมันถูกต้อง
แล้วก็ใช้ได้กับทุกกรณีหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือในในงานวิจัยชิ้นแรกเนี้ย
มันยังทำงานวิจัยในกลุ่มคนค่อนข้างน้อย
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่อาการน้อยด้วยครับ
แล้วแล้วในกรณีของการตรวจเนี่ยนะคะ
คือมันน่าจะมาแนวนี้มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของการ

คือจะไม่ได้เกิดจากการตรวจผิดอุปกรณ์ไม่มีประสิทธิภาพ
ตรวจไม่รอบครอบคือไม่ใช่แนวนั้นใช่ไหมคะ
คือจะมาแนวนี้เลยว่าคือเราต้องเรียนรู้จักเชื้อใหม่หมดเลย

คำถามคือว่าถ้าตอนนี้เราใช้คำอธิบายว่า
มันก็คือเชื้อที่ตายแล้วมันยังอยู่ในร่างกายเรานั่นแหละ
คำถามคือว่าอยู่ดีพี่เขาจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ไหม

เราจะกลับมาป่วยใหม่ได้ไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังอยู่ในรายการกับคุณหมอนะคะ
คุณหมอแก้วนะคะหรือว่านายแพทย์ธนรักษ์

คุณหมอคะขอถามต่อเลยค่ะว่าในกรณีที่เราเรียกว่าเป็นเชื้อตาย
แล้วอาจจะถ้าตรวจแล้วอาจจะยังเจอ
ว่าเออขึ้นมาเป็นบวกว่าเราเป็นโควิดเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วเชื้อตายที่ว่านี้เวลาตรวจเจอว่าเรายังมีเชื้อนี้อยู่เนี่ย

มันไม่ได้กลับมามีผลกับร่างกายอีกครั้งเหรอคะ

ครับ จากรายงานของคนไข้ที่เราเจอในในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่นี้เป็นการเจอเชื้อโดยที่คนไข้ไม่ได้กลับมามีอาการใหม่
แล้วก็ในเชิงของทฤษฎีในเรื่องของโรคติดเชื้อทั่วไปนี่ก็คือ
ถ้าคนไข้เนี่ยหายแสดงว่าเขามีภูมิคุ้มกันขึ้นมาจัดการกับเชื้อไวรัสเนี่ยตัวนี้ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันในระดับที่สูงพอเนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการกลับขึ้นมาใหม่นะครับจากเชื้อ จากการติดเชื้อครั้งเดิมนะครับ
คุณหมอเวลาเราเรียกเขาว่าเชื้อตายเนี่ยเท่ากับว่าคือเชื้อตอนนั้นเนี่ยคือเท่ากับหมดสภาพไปเลยไม่ใช่แค่สงบใช่ไหมคะ
ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการตรวจเชื้อของเราเนี่ยเป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเจอสารพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยนะครับไม่ได้บอกเราเราจะบอกไม่ได้เลยว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นแค่เศษของตัวเศษของตัวเชื้อมันด้วยซ้ำไปก็ได้
ถ้าถ้าร่างกายของคนที่มีเชื้อตายนะคะแม้ว่าจะเป็นเชื้อตายเนี่ยแต่ถ้าเกิดร่างกายอ่อนแอแล้วมีเชื้อนี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับตัวเขาไหมคะ

แล้วมีกลุ่มบุคคลไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในกรณีที่ รับเชื้อมาแล้วรักษาแล้วอาจจะยังมีเชื้อตายอยู่ในร่างกายแต่ต้องระวังมากกว่าคนปกติทั่วไปไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่ต้องกังวลเลยครับก็คือสมมุตินะครับว่าเราสามารถจัดการกับเชื้อได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
การเจอสารพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยในระยะต่อมาเนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลอะไรครับ
เพราะเขายังใหม่อยู่แต่คำถามคือว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ที่ ที่เหมือนกับว่า สักวันหนึ่งเขาอาจจะคล้ายๆกับโรคหวัดประจำปี
ที่แบบเราเอาเราเคยไปแล้วก็จริงเรามีภูมิคุ้มกันแล้วก็จริง

แบบมาเป็นรายวันเป็นรายฤดูการของแต่ละปีอะค่ะ
ครับโดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเมื่อเราติดเชื้อโรคใดโรคหนึ่งแล้วเนี่ย
เราจะมีภูมิคุ้มกันกับโรคนั้นไประยะหนึ่ง
พูดง่ายๆคือระดับภูมิคุ้มกันก็จะสูงขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆลดลง
พอลดลงถึงจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้เราจะบอกไม่ได้แล้วว่าไอ้
ระดับภูมิคุ้มกันระดับนี้มันจะสามารถป้องกันโรคต่อไปได้อีกหรือเปล่า
สิ่งที่เราไม่รู้ตอนนี้ก็คือว่า ระดับภูมิคุ้มกันมันจะลดลงเร็วแค่ไหน
แล้วระดับภูมิคุ้มกันแค่ไหนเนี่ยจะสามารถป้องกันโรค การติดเชื้อครั้งต่อไปได้ นะครับ
หรือว่าคำถามอีกคำถามที่สำคัญกว่าก็คือติดเชื้อครั้งเดียวแล้วจะไม่ติดเชื้ออีกทั้งชีวิตเลยหรือเปล่า
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเข้าใจว่าเราก็กำลังรอดูนะครับว่าเนื่องจากว่ามันใหม่มากนะครับ ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ย ระดับภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่

ป้องกันการติดเชื้อรอบใหม่ไปได้

ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับ
คุณหมอถามความคืบหน้าในวงการแพทย์นิดนึงค่ะ
ว่าตกลงยากับวัคซีนมีที่ไหนของโลก

เป็นความหวังของมนุษย์ที่สุดแล้วยังคะ

เรื่องยาเนี่ยตอนนี้ยาที่ทางการจีนบอกว่าใช้ได้ผล
ก็เป็น ยาฟาวิพิราเวียนะครับ
ซึ่งวันก่อนก็มีข่าวว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเอามา แจก
สำหรับคนที่สนใจจะทำการทดลองวิจัย
แต่ไม่ได้แจกฟรีให้กับทุกประเทศนะครับ ค่ะ

แต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกฟาวิพิราเวีย
แล้วก็มีชื่อการค้าว่าอาวิแกน
ตัวนี้ทางจีนบอกว่าได้ผลนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทางทางจีนบอกว่าได้ผล

ซึ่งเป็นยารักษาโรคมาลาเรียแต่ก่อนนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนอีกสองตัวที่เราใช้ในประเทศไทยนะครับ

ตัวดารุนาเวียบวกกับริโทนาเวีย

อันนี้เดิมเนี่ยเราใช้รักษาผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับ ค่ะ

แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในการศึกษาวิจัย
ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างการวิจัย
แล้วก็คงผลก็น่าจะออกประมาณปลายเดือนเมษา

ว่าตกลงจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ครับ
แผนปัจจุบันก็จะมีอยู่สี่ตัว
ในขณะที่วัคซีนตอนนี้นะครับก็ มากกว่า สามสิบห้า สถาบันวิจัย
แล้วก็บริษัทวัคซีนนี่นะครับกำลังทดลองวัคซีนอยู่
แล้วก็มีหลายมีหลายประเทศแล้วนะครับที่กำลังจะเริ่มการทดลองในมนุษย์
ซึ่งก็หลังจากเริ่มการทดลองในมนุษย์แล้วเนี่ย
ก็จะใช้เวลาอีกอย่างน้อยหรือคร่าวๆก็ประมาณสักปีปีครึ่ง
เราก็อาจจะได้วัคซีนนี้มาใช้
คุณหมอ คุณหมอคะขอเอาตัวเลขก่อนค่ะ
ตัวเลขเนี่ยไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าตัวเลขที่เห็นมีการแถลงล่าสุด
แล้วก็ เมื่อวานนี้ที่มีท่านอธิบดีกรมอนามัยนะคะเป็นคนอธิบายตัวเลขเนี่ย
คือถ้าเอาตัวเลขจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน

ตกลงคาดการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมคะ?
คือดีสุดของตัวเลขที่คาดการณ์เพื่อเตรียมรับมือไว้
คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะคะถึง สิบห้า เมษายน
อาจจะพบว่ามีคนติดเชื้อสะสม
แต่ทีนี้สองวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาห้าสิบเอ็ดกับบวกขึ้นมาสามสิบแปด
เท่ากับว่าดีที่สุดในวันที่ สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้
คงไม่ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วถูกไหมคะ?

แล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
พอจะบอกล่วงหน้าได้นิดหน่อยไหมคะคุณหมอ

จริงๆเราไม่ได้ปรับตัวเลขค่าประมาณใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นในอีกสิบวันข้างหน้า
ถ้าสมมุติว่าเรามีจำนวนผู้ป่วยเฉลี่ยประมาณใกล้ๆเอ่อ

เราก็คงจะมีตัวเลขจำนวนผู้ป่วยอยู่แค่ประมาณสัก สามพัน คนเห็นจะได้
หรือถ้าเกิดเราเพิ่มขึ้นน้อยกว่านั้นเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า
จำนวนผู้ป่วยที่เราคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยนะครับ
ไม่น่าจะไปถึงจุดที่แม้แต่สภาวะที่เราเรียกว่าดีที่สุด
ของตอนคาดประมาณเมื่อเมื่อตอนสักประมาณเดือนเศษที่ผ่านมา
ค่ะ คุณหมอคะถ้าเราคุยกันณวันนี้นะคะ
แล้วคาดการณ์ตัวเลขดีที่สุดเนี่ยนะคะมันต่ำกว่า สามพัน ได้เนี่ย
คือก่อนหน้าจะไปถึง สิบห้า เมษายน
เราคงไม่ต้องใช้มาตรการอะไรที่เข้มงวดกว่านี้
กับประชาชนทั่วประเทศแล้วถูกไหมคะ
ถ้าแนวโน้มยังคงดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ผมคิดว่าเราเราคงไม่ต้องเพิ่มอะไร
แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ค่ะ
ถ้าเราถอยกลับไปดูเมื่อตอนสักกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย

เนี่ยจะเป็นจำนวนผู้ป่วยที่ที่เพิ่มขึ้นจากฝั่งต่างจังหวัดซะมากกว่า
ในกรุงเทพเนี่ยแนวโน้มก็จะมีอยู่วันเดียวนะครับ
ที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น
ในขณะที่ของต่างจังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงช่วงวันที่ ยี่สิบ เศษๆนะครับ
แล้วก็ ในการที่เรามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากฝั่งต่างจังหวัดเนี่ย
โดยเฉพาะบางจังหวัดที่อาจจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นคนสองคนนะครับต่อวันนะครับ
ลักษณะอย่างนี้จะควบคุมโรคได้ไม่ยากนะครับ
ก็คือรีบลงไปตะครุบแล้วก็สอบสวนโรค
หาผู้สัมผัสแล้วก็คุมผู้สัมผัสให้อยู่
พอทำได้อย่างนี้จำนวนผู้ป่วยเขาก็จะลดลงได้อย่างรวดเร็ว
ในส่วนของต่างจังหวัดลดลงเนี่ยลดลงมากนะครับ
จากเดิมเนี่ยวันที่มีผู้ป่วยสูงสุดนี่เป็นร้อยกว่าคน
มาจนถึงวันสองวันนี้ลดต่ำลงค่อนข้างมากไม่ถึงยี่สิบคนแล้ว
ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยซึ่งมีการแพร่ระบาดในวงที่กว้างขวางกว่า
ในต่างจังหวัดรวมทั้งจังหวัดใหญ่ๆบางจังหวัดอย่างเช่นภูเก็ต
เชียงใหม่หรือชลบุรีเนี่ยนะครับ
ถ้าเราสามารถค่อยๆชะลอการแพร่ระบาดลง
ด้วยมาตรการทั้งมาตรการทางสาธารณสุข
การสอบสวนโรคการหาผู้ป่วยให้ได้โดยเร็ว
บวกกับมาตรการการเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคล
แล้วก็บวกกับมาตรการอื่นๆอีกหลายมาตรการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความรอบรู้
ให้กับประชาชนเรื่องของการใช้หน้ากากผ้านะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมาปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับ
คนไทยใส่หน้ากากผ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ
รวมไปถึงมาตรการเรื่องของการวางเจลแอลกอฮอล์ในพื้นที่สาธารณะ
ให้คนสามารถล้างมือได้บ่อยที่สุดนะครับ
มาตรการแทบทุกมาตรการเนี่ยผมคิดว่าเป็นมาตรการที่ ในวันนี้
ทำให้ไอ้เรื่องของการล็อกดาวน์หรือปิดเมืองสนิทเนี่ย
เป็นเรื่องที่ น่าจะน่าจะค่อยๆห่างไกลออกไป

ค่ะคุณหมอคะวันนี้หมดเวลาเท่านี้
แต่ว่าเนื้อหาที่ได้สบายใจกว่าที่ผ่านมา

เดี๋ยวหวังว่าเราคงไม่ต้องคุยกันในช่วงภาวะวิกฤตไปกว่านี้แล้วนะคะ

ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ

เราจะไปที่ภูเก็ตค่ะเราเพิ่งคุยกับเทศบาล

วันนี้ล่าสุดภูเก็ตมีประกาศขึ้นมาเพิ่มเติมหลายพื้นที่
แล้วจริงเรานัดสัมภาษณ์ทางท่านผู้ว่าพักขพงศ์เอาไว้นะคะ
รับปากแต่ว่ามีงานด่วนที่ภูเก็ต
เดี๋ยวเราจะคุยกับผู้สื่อข่าวพี่ผู้สื่อข่าวแทนว่า
ภูเก็ตเกิดอะไรขึ้นแล้วสถานการณ์ตอนนี้ทั้งจังหวัดเนี่ย
ที่มีการประกาศแม้กระทั่งว่าออกจากบ้านมาต้องใส่หน้ากากเท่านั้น
ไม่อย่างนั้นมีโทษเกิดอะไรขึ้นที่ภูเก็ตสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในสีแดงเข้ม
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยไล่เรียงเรียงกันมากับนนทบุรีนะคะ
กรุงเทพโดดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเป็นปริมณฑลต่างจังหวัดเนี่ย
นนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการอันนี้ต้องจับตา

แล้วก็จริงภูเก็ตโดยภูมิศาสตร์ของเขา

เพราะว่าแยกขาดพอสมควรนะคะถ้าจัดการในการปิดเมือง
แล้วภูเก็ตก็มีการปิดพื้นที่อยู่หลายลักษณะลงในพื้นที่แบบย่อยด้วยนะคะ
ตอนแรกจะสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าแต่บอกว่าติดงาน
มีคนมาประท้วงเรียนก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเข้าสายกันกับพี่ผู้สื่อข่าวนะคะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะ คุณชัยชนะเขียวแก้วค่ะ คุณชัยชนะสวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าท่านผู้ว่ามีมีเรื่องด่วนอะไรนะคะ แต่ไม่เป็นไร ครับ สวัสดีครับ
เอาที่คุณชัยชนะคะตกลงแล้วเนี่ยภูเก็ตนะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคำสั่งออกมาเรื่องของออกจากบ้านต้องใส่หน้ากาก

ตอนนี้ภูเก็ตเกิดอะไรขึ้นมากมายบ้างคะ
คือจริงแล้วภูเก็ตไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
อย่างที่ออกมาหรือทุกคนเข้าใจนะครับ
คือแต่เพียงว่ามาตรการของจังหวัดภูเก็ตตอนนี้
ค่อนข้างจะรัดกลุ่มแล้วก็เข้มงวดและเข้มแข็งมากกว่าเดิม
เนื่องจากว่ามันมีผู้ติดเชื้อในปัจจุบัน
ยอดข้อมูลจากเมื่อวันเมื่อวานนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนวันนี้เพิ่มอีกสามราย ค่ะ
จึงจำเป็นต้องมีการปิด ตำบลแต่ละตำบลที่มีพื้นที่ค่อนข้างจะเสี่ยง
แล้วเชื่อมโยงกับพื้นที่ที่เสี่ยง
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับตำบลป่าตอง
เนื่องจากตำบลป่าตองเนี่ยจะมีพื้นที่ที่ติดเชื้อมากที่สุด
ก็อย่าง คุณจอมขวัญคงทราบอยู่แล้วว่าก็คือซอยบางลา
ก็เลยมีเทศบาลแต่ละเทศบาลอบตแต่ละอบต.
ก็เลยมีคำสั่งเสนอยัง หนังสือถึงผู้ว่าการจังหวัด
ขอให้ปิดแต่ละตำบลที่เป็นรอยต่อ กับตำบลป่าตอง
ก็เริ่มต้นที่ตำบลลาวัย และตำบลกะลน
ซึ่งสองตำบลนี้อยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ต
ค่ะ อันนี้คือรอยต่อ
เป็นการปิดพื้นที่เพื่อเขาเรียกอะไรอะ
เป็นการปิดพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับจุดที่มีผู้ป่วย
แล้วก็การระบาดมากที่สุดถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับอันนั้นคือหนึ่งในสาเหตุ
ที่ต้องปิดโดยเร็วที่สุดเพื่อสกัดกั้นผู้ที่ติดเชื้อ
ที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลป่าตองเนี่ย
ไม่ให้ออกมาอย่างพื้นที่กะลน
ตำบลราวัยตำบลกะลน
แล้วจากนั้นก็จะมีแนวต่อลงมาอีก
ก็คือตำบลฉลอง
ตำบลฉลองเพิ่งเพิ่งออกปิดพื้นที่ในวันนี้
นี่คือเป็นรอยต่อแนวมาเลยข้ามเขามาเลยนะครับ
จากตำบลป่าตองก็จะข้ามมายังตำบลกะลน
จากตำบลกะลนก็จะข้ามมาตำบลลาวัย
จากตำบลลาวัยก็จะข้ามมาตำบลฉลอง
จากตำบลฉลองจะต่อมาเนื่องมายังตำบลวิชิต
แต่ตอนนี้ตำบลวิชิตเนี่ยยังไม่มีประกาศใด
เนื่องจากตำบลที่จะเป็นแนวรอยต่อกับเทศบาลนครภูเก็ตแล้ว
ค่ะทีนี้เรียนเข้าใจขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะ
คือถ้าเอาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคะที่ปิดไปก็คือป่าตอง
เพราะว่าป่าตองมีซอยบางลายอยู่
ซึ่งเป็นจุดที่เขาจะต้องควบคุมมากเป็นพิเศษ
ทีนี้พอต่อเนื่องไปเป็นตำบลป่าตองกะรนราวัย
รู้สึกจะมีกระทู้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับกระทู้เพิ่งออกออกหนังสือฉบับวันนี้
มีผลในวันนี้ก็คือปิดในพื้นที่กระทู้
กระทู้เนี่ยเป็นรอยต่ออีกอีกซีกหนึ่งระหว่างฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก
คือล้อม ล้อมล้อมจุดที่ ตำบล กระทูเนี้ยจะเป็นรอย ต่อ

ทีนี้ค่ะคือขนาดมีคำสั่งของจังหวัดออกมา

คือเป็นการยกระดับเฉยแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนกับ
รับไม่ได้หรือว่าอะไรเร่งด่วนไม่ได้มีใช่ไหมคะ

ใช่ครับในในผู้ราชการจังหวัดได้ออก
มาตรการเกี่ยวกับว่าออกจากบ้านต้องสวมหน้ากาก
ฉะนั้นจะมีการถูกจับกลุ่มปรับสองหมื่นบาท
คือเป็นมาตรการที่หลายจังหวัดก็กระทำกันมาอยู่แล้ว
เพื่อให้พี่น้องประชาชนต่างที่ออกจากบ้านเนี่ย
ได้เซฟตัวเองแล้วก็เซฟผู้อื่นด้วย
จึงออกมาตรการตัวนี้เริ่มมีผลแล้ว
ค่ะแล้วดูแล้วคนภูเก็ตปรับตัวได้ดีไหมคะคุณชัยชนะคะ
ตอนนี้นะครับคือคือล่าสุดอย่างวันนี้ที่ผมออกไป
ไปตรวจสอบตามศูนย์การค้า
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต
หรือเป็นศูนย์การค้า โลโก้ของของจังหวัดภูเก็ต
สังเกตได้ว่าทุกคนนะครับ
เข้าห้างสรรพสินค้าหรือเข้าช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆ
จะต้องใส่นาฬิกาหน้ากากทุกคน
แล้วจริงแล้วมาตรการของของห้างค้าปีก
เขาจะมีรอปภที่คอยตรวจสอบตั้งแต่ทางเข้าอยู่แล้ว
คือหนึ่งตรวจวัดไข้
สองมีเจลแล้วก็กำชับเรื่องของการใส่หน้ากาก
พอเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ทางรอปภแต่ละห้างจะมีสติ๊กเกอร์ติดที่เสื้อ
เพื่อระบุว่าคนนี้ได้ผ่านการตรวจแล้ว

เพราะว่าเพราะว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดแดงเข้มนะคะ
ตอนนี้คุณชัยชนะเรียนขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึง
เดี๋ยววันหลังจะได้คุยเรื่องภูเก็ตแน่นะคะ

แต่ว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งที่เราคุยอยู่หลายครั้งทีเดียวนะคะ
ยังไงขอบคุณตอนนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ

สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมคะภูเก็ตเป็นหนึ่งจังหวัดนะคะ สวัสดีครับ
ส่วนที่เป็นปริมณฑลคือสมุทรประการกับนนทบุรีเนี่ย
ก็น่าจับตาเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าก็เป็นแดงเข้มเหมือนกัน

แต่ว่าเบื้องต้นภาพรวมตัวเลขที่ออกมาสองวัน
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น
ในลักษณะนี้ถ้าต่อไปอีกสักไม่กี่วัน

ว่าเราอาจจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วของประเทศไทย